หน่อยอย่างเจ้ากล้องเกิกฤทธวีการที่มีข่าวนะครับในโลกโซเชียลว่ากำลังปลูกต้นรักอยู่ครับ
ที่ว่าปลูกต้นรักเนี่ยเป็นเรื่องของหัวใจนะครับคุณผู้ชม
หลังจากที่มีผู้แชร์ภาพของเจ้ากล้องเกิกฤทธวีการกับ
ซึ่งทั้งคู่นะครับก็มีการโต้ตอบและส่งข้อความคิดถึงกันผ่านอินสตราแกรม
จนเกิดประเด็นว่าเจ้ากล้องกับน้องชะเอมอาจจะเป็นคู่จิ้น

ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวที่ก่อติดความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยที่ประเทศสหรัฐอารับเอมิเรต
ได้สอบถามถึงเรื่องนี้จากเจ้าตัว
แต่เมื่อถูกยิงคำถามเข้าไปนะครับเจ้ากล้องเกิกฤทธิ์เนี่ยก็ได้แต่หลบเลี่ยง
ก่อนที่จะเดินออกไปแบบเขินอายครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เล่นไปถามเอาหน้าห้องน้ำเลยนะครับ
ก็เลยตอบไม่ตรงคำถามแบบนี้

ทีมชาติไทยจะพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตในวันที่ หก ตุลาคม
แข่งขันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับตามเวลาของไทย
จากนั้นจะพบกับอีรักษ์นะครับที่ประเทศอีรานที่สนามกลางครับ
ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ก็อย่าลืมชมแล้วก็เชียร์กันนะครับ